พ่อแม่ต้องไปกอดศพลูกสาวของตัวเอง

โดยที่ไม่มีการวัดไข้ของลูกก่อน
สุดท้ายมีผลข้างเคียงทำให้ลูกนั้นเสียชีวิต
คุณพ่อเลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวด้วย
เนี่ยครับอายุกำลังเด็กน่ารักนะ
กำลังโตกำลังจะโตเป็นสาวอยู่แล้วอะ

ขอความเป็นธรรมหน่อยลูกผมเสียชีวิต
เนื่องจากลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบไปโรงเรียนแล้วมีไข้
แต่ทางโรงเรียนเอาหมอมาฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก
โรงเรียนไม่ตรวจไข้ก่อนฉีดวัคซีน
จากนั้นลูกสาวมีอาการแน่นหน้าอกอาเจียนแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

และสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
เดินทางไปประชุมร่วมกันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ซึ่งตอนนี้กำลังประชุมอยู่เพื่อหาบทสรุปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางนี้ผู้สื่อข่าวก็ติดต่อเข้าไป
เพื่อจะสอบถามข้อมูลจากทางภูมิในการของโรงเรียน
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการชี้แจงกลับมานะครับ
ส่วนบรรยากาศงานศพของน้องที่เสียชีวิตชื่อว่าน้องครีม

บริเวณโรงศพของน้องนั้นมีพวงหลีดครับ
มีของเล่นเนี่ยตุ๊กตาสีชมพูเต็มไปหมดเลย
เพราะว่าน้องเขาชอบมากคุณแม่ก็ตั้งเอาไว้
แม่ของน้องเนี่ยชื่อว่านางสามรุ่งทิพย์ก็บอกกับนักข่าวว่า
มีการยกสำหรับไปให้ตั้งไว้ข้างโรงของลูกแล้ว
มีเครื่องดื่มชาสมุนไพรผสมจับเลี้ยง
น้องเขาชอบดื่มเป็นประจำนะครับ
ฝั่งคุณพ่อเองชื่อว่าคุณสุรพฤษก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยวันเกิดน้องกำลังจะมาถึง
มีการตะเตรียมสั่งเค้กจัดงาน
เตรียมตุ๊กตาที่น้องชอบต่างนานาเอาไว้แล้ว
คิดเลยว่าน้องจะมาเสียชีวิตก่อนวันเกิด
ตอนนี้พ่อแม่เองก็เสียใจทำอะไรไม่ได้
ซึ่งก็ไม่มีการสั่งเสียใดก่อนนะ
ตอนนี้ครอบครัวเองก็ยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่ทันครับ น้องเองยังไม่พูดสั่งเสียงเลยเราไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะ ใช่ มันเร็วมากครับ
หนูอยู่กับน้องหนูยังไม่คิดว่ามันจะเกิดเลย ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาก็

ครอบครัวก็บอกว่าจะไม่จัดพิธีชาปนากิจศพจนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องนี้ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของลูกนะครับ
ขณะที่นายแพทย์แมนวัดโชคสุวัฒนสกุลสูตินรีแพทย์ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่า
ตัววัคซีนเนี่ยถือว่าปลอดภัยมากนะแต่ผลข้างเคียงหลังฉีดก็เจอบ่อยคืออาจจะมีการเจ็บแขนมีไข้ต่ำปวดหัวคลื่นไส้เวียนหัวมีบ้าง
แต่มันก็มีที่แพ้มากแบบอันตรายถึงมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้เนี่ยสามในล้าน
ผลข้างเคียงอาจจะหนักหรือว่าเสียชีวิตจากยาจริงก็ต่ำมากเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าฉีดหลังมีอาการเวียนหัวหน้ามืดใจเต้นแรงเนี่ยสับสนกระวนกระวาย
ถ้าหลังฉีดแล้วมีอาการแบบนี้หมดสติไปหรือหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกต้องรีบมีการประเมินให้แพทย์เข้าไปประเมินและรักษาอาการอย่างทันท่วงที